เหตุการณ์ที่กำลังเป็นประเด็นที่จังหวัดพัทธลุงค่ะ
หลังจากเกิดอุบัติเหตุนะคะสจคนดังที่พัทธลุง
ไปขับรถพุ่งชนบ้านประชาชนแล้วในบ้านนั้นมีคุณยาย
อายุ แปดสิบสาม ปีได้รับบาดเจ็บรวมถึง ลูกชายที่ป่วยติดเตียงที่อยู่ในบ้านด้วย

ล่าสุดเนี่ยนะคะก็ออกมายอมรับความผิดแล้วก็พร้อมเยียวยาความเสียหายแล้วค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมครับเป็นเหตุการณ์เมื่อคืนวันที่สี่มีนาคมที่ผ่านมานะคะ
รถคันนี้พุ่งเข้าไปในตัวบ้านเลย
ก็ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้ได้รับความเสียหายอย่างหนัก

แล้วก็นางหวนจันรักอายุแปดสิบสามปีเจ้าของบ้านก็บาดเจ็บสาหัส
นายนรงชัยจันรักอายุสี่สิบเก้าปีลูกชายเจ้าของบ้านที่ป่วยติดเตียง
อันนี้ก็โชคดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะคนขับรถคันนี้ค่ะคือนายสันติแสงทองนะคะ
เป็นสอบจพัทธลุงเขตหนึ่งแล้วก็เป็นเลขานุการสภาอบจเป็นคนขับ
ก็ยอมรับบอกเพิ่งกลับมาจากงานเลี้ยงนะคะตำรวจเนี่ยตอนเกิดเหตุตำรวจก็มา
แต่ว่าไม่ได้มีการเป่าแอลกอฮอลเกิดขึ้นตำรวจบอกว่าไม่มีอุปกรณ์
ประเด็นนี้ก็เลยกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เอ๊ะว่าทำไมสังคมก็ตั้งคำถาม
ทำไมตำรวจไม่ไม่ตรวจวัดแอลกอฮอล์นะคะแล้วบันทึกประจำวันลงเลขทะเบียนรถไม่ตรงกับทะเบียนจริง
ก็เลยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยค่ะคนละคนละรถคนละคันกันว่า
คนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการพลิกข้อมูลเพื่อช่วยเหลือในทางคดีหรือไม่
เรื่องนี้นะคะล่าสุดนายสันติแสงทองเนี่ยได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่ายอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็เขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบด้วยตนเอง
เป็นคนแจ้งตำรวจเลยนะคะแล้วก็ไปตรวจวัดแอลกอฮอล์ที่โรงพยาบาลศรีบรรพฤษในคืนนั้นเลย
วันรุ่งขึ้นก็ไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บแล้วให้คำมั่นว่าจะซ่อมแซมบ้านและดูแลค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด
ย้ำอีกครั้งว่าหลังเกิดเหตุไม่ได้หลบหนีอยู่ในที่เกิดเหตุตลอดค่ะ
ทางด้านภูมิครับการตำรวจภูทรพัทธลุงนะคะก็มาดูคดีนี้ด้วยตนเองค่ะ
ยืนยันว่าแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาททำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสและทรัพย์สินเสียหายค่ะ
ส่วนคดีเมาแล้วขับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรอผลตรวจนะคะ
ถ้าพบว่าเกินมาตรฐานก็เตรียมดำเนินคดีเพิ่มค่ะ